สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะ สองถึงสาม วันนี้
ประเทศไทยของเรามีฝนตกครอบคลุมเกือบทั่วทั้งประเทศนะคะ
ซึ่งเกิดจากอะไรเกิดจากปรากฏการณ์ลานีญานั่นเองค่ะคุณผู้ชมทำให้ในปีนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่มีฝนตกปริมาณมากนะคะ
สุดนะคะเห็นจะเป็นภาคเหนือคุณผู้ชมตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนไล่ไปเลยค่ะถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะใน
ขณะที่ภาคอีสานมีหลายพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันค่ะ
มีเลยขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาหนองบัวลำพูค่ะ
ส่วนภาคกลางยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะคะมีนครสวรรค์อุทัยธานี
ชัยนาทสระบุรีนครปฐมสุพรรณบุรีลพบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีค่ะ
ในขณะที่ภาคตะวันออกภาครับลมนะคะยังต้องระวังกันอยู่ค่ะ
นครนายกฉะเชิงเซาชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะ
คุณผู้ชมคะความน่ากลัวของพายุฤดูร้อนเนี่ย
ไม่ใช่แค่ฝนคุณผู้ชมแต่ยังมีลมแรงแล้วก็ฟ้าผ่าด้วย
เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกันให้ดีค่ะ
วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมส้มค่ะผลโตที่ประเทศสเปนค่ะ
เพราะว่าในตอนนี้นะคะในตอนนี้เนี่ยก้าวเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วก็มีส้มออกดอกออกผลแบบนี้ค่ะ
เพราะว่ารสชาติดีค่ะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะถูกนำไปแปรรูป
กลายเป็นแยมส้มหรือว่ากลายเป็นมามาเลที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ